แต่บางครั้งบางครานะฮะ

ชิ้นนี้ฉันปิ้งไว้ฉันต้องได้กิน

สรุปใครได้กินไปดูฮะ

เฮ้ย

ผมก็ช่วยงานพ่อมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน

ไปแล้ว โอ้บุคคลที่สาม เนี่ยครับ

อยู่เหรอ งาม งาบไปเป็นอย่างนี้จริงครับ
เอางี้นะคุณผู้ชมนะเวลานั่งทานหมูกระทะเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่ใช่แค่เฉพาะในครอบครัวเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นกันบ่อย
ตัวดีเลยล่ะคุณ อะเล่าให้ฟังหน่อย
ปิ้งอยู่ดีหันมาอีกทีไปอยู่จานใครหาต้นต่อไม่เจอด้วยนะ
ใช่ไหม เพราะว่าถ้าทานหลายคนก็คือแบบเอ้าเอ้าไปไหน คือต้องต้องเล็งให้ดีไหม เออ
ต้องมีการแบบว่าแสดงความเป็นเจ้าของก่อนไหม
งั้นปักป้าย มันก็ยากยากไปนะ
วิธีการก็คือสมมุติว่าตรงหน้าเราปิ้งไว้หายไป
แล้วก็ไปเอาจากคนอื่นมา โอ้โหนี่มิจฉาชีพต่อเนื่อง
เราต้องอยู่กันแบบนี้เราต้องอยู่แบบเอาตัวรอด
แต่มันเป็นความสนุกผมว่าการทานหมูกระทะด้วยกันเป็นสิ่งที่หลายคนโหยหา

หรือว่าทานกันเป็นครอบครัวก็มีแบบว่าตะเกียบช้อนกลาง